คุณผู้ชมขึ้นว่าเป็นสามีภรรยากันมันมีปัญหาทุกบ้านแหละค่ะ
เช่นเดียวกับบ้านนี้นะคะคุณแจ๊ดชวนชื่นแล้วก็คุณแจงค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะขิงก็ราคาก็แรงนี่นะคะ
ต้องบอกว่าทำมาหากินยุคนี้มันเครียด
เครียดก็ต้องมีวิธีคลายเครียดคุณผู้ชมนะคะ
แล้วเห็นคอนเทนต์หวานในติ๊กต๊อกมากมายค่ะ
นอกเวลางานตัวติดกัน ตลอด นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
อยากจะหาเพราะว่าหวานกันแบบนี้เดี๋ยวหอมเดี๋ยวจุ๊บ ปกติเห็น
ทำเอาคนโสดเนี่ยแอบอิจฉาตาร้อนไม่ไหวจริงค่ะ
โดยเฉพาะฉันนะคะที่ฉันต้องโทรไปถามคุณแจงเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วทำไมมันหวานยิ่งกว่าก่อนแต่งอีกคุณผู้ชม
แต่อีกมุมนึงนะคะของการเอาอกเอาใจภรรยานะคะ
เรียกว่าง่ายมากเป็นวิธีแก้ปัญหาที่นัมเบอร์วันค่ะ
ลดการตึงเครียดลดอาการหูชาเพราะว่าเมียบ่นค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าแจ๊ดเองแก้ปัญหาได้ดีมากคุณผู้ชม
อย่างคลิปล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
จำไว้นะครับ เป็นหัวหน้าครอบครัว
นี้เราหยุดไม่ได้เพราะคนข้างหลังรออยู่
ไม่ได้โปรโมทนะแต่ชีวิตผมเป็นอย่างนี้จริง
ดู มึงบ้าปะเนี่ย ขายอะ
ปวดหัวยัง โอ้หายปวดหัว
เลย เรียกว่าหายเป็นปลิดทิ้งนะคะ ไม่ต้องเอายามากอง ไม่ต้องฉีดวัคซีน ไม่ต้องมียา เราก็หายนะ
เห็นก็ฟินแล้วอะคุณผู้ชม อยากได้บ้าง
อยากยืมเสียงน้องพีมาใช้มากเลยตอนนี้ปวดท้องปวดท้องมากเลยถ้าเย็นนี้กลับไปเจอแบบนี้หายเลย
ได้แบบนี้นะยืมเสียงน้องพีมาหน่อยหายยังหายแล้วมั
เออ น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะ